เหตุการณ์ที่ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องทะเลาะวิวาสแบบคลาสสิกไปซะแล้ว
คนที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันมีปัญหากันเรื่องของที่จอดรถ
จนทำให้มีรถคันหนึ่งนะคะเป็นรถกระบะพุ่งไปชนรถที่เขาจอดอยู่เฉย
คือเหมือนกับเขาจอดขวางเดี๋ยวไปดูคลิปกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวเล่าให้ฟังเพิ่มเติมนะคะ
โอ้โห พุ่งแบบ เหยียบชนกะให้กระเด็นเลยอะค่ะ ไม่ได้ชนเบาๆอะ
พุ่งแล้วก็ถอยแล้วก็ชนอย่างนี้ค่ะจนรถที่เขาจอดอยู่เฉยก็ไปชนกับรถอีกคันนึงอะค่ะ
คือเป็นการทะเลาะกันของรถสองฝ่ายที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันย่านสมุทรปราการนะคะ
ฝ่ายรถเก๋งที่ถูกชนเขาบอกว่าเขาจอดได้ตรงนี้
เพราะประธานหมู่บ้านบอกว่าจอดได้ ตรงนี้เป็นพื้นที่ส่วนกลางใช้ร่วมกัน
แต่ฝ่ายคนขับรถกระบะบอกว่า รถเก๋งคันนี้จอดฝั่งตรงข้ามบ้านของเขา
บอกให้เลื่อนก็ไม่ยอมเลื่อนเขาจะเอารถเข้าบ้านรถมันเข้าบ้านไม่ได้
เขาก็เลยโมโหขับพุ่งชนตามภาพนี้ต่างฝ่ายต่างมีสาเหตุมีเหตุผลเป็นของตัวเอง
แต่จะมาขับรถพุ่งชนกันแบบนี้มันคงไม่ได้ยังไงมันก็มีความผิดนะคะ
คลิปนี้แชร์กันเยอะเราก็เลยหาคำตอบมาให้ว่าตกลงแล้วถ้าทำแบบนี้ฝ่ายไหนผิดอะ
ฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าก็เขาจอดขวางหน้าบ้านอีกฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าก็ขวางหน้าบ้าน
แล้วยังไงคุณขับรถมาพุ่งชนแบบนี้มันไม่ได้ เรื่องนี้นะคะเราไปถามผู้รู้เรื่องกฎหมายนะคะ
เขาบอกว่ารถกระบะที่ไปพุ่งชนแบบนี้คุณผิดนะเป็นความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์
ส่วนรถเก๋งไปจอดรถขวางหน้าบ้านเขาจนเขาเข้าบ้านไม่ได้ก็เป็นความผิดนะ
ความผิดฐานก่อให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญก็ต่างฝ่ายต่างมีความผิดตามกฎหมาย
คุณต้องคุยกันต้องเคลียร์กันจะมาขับรถพุ่งชนกันแบบนี้ไม่ได้
นอกจากเข้าบ้านไม่ได้แล้วโดนทำให้เสียทรัพย์เนี่ยโทษหนักกว่าอีกนะ
กลายเป็นโอ้โหมันเหมือนปัญหาโลกแตกเลยหรือยังไงอะไอ้เรื่องที่จอดรถคนเนี่ยอยู่หมู่บ้านเดียวกันอะไรแบบนี้